เวยบ้านสุดที่ต้องการสนับบุรี
เอาเลยครับ
ที่นี่ล่ะครับ
เวยบ้านสุดที่ต้องการสนับบุรี

ได้ไหม
โปรดติดตามตอนต่อไป
สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามตอนต่อไป

มันมันตวัดใช่ครับผมมาโดดสับมือครับ

เคยมากี่ครั้งแล้วเนี่ย เคยหลายครั้งอยู่
เคยดักครั้งแต่ส่วนมากจะไม่โดน ช้างส่วนมากจะไม่โดน
เคยหลายครั้งแต่ส่วนมากจะไม่โดน
ใช่ส่วนมากจะไม่โดน